ส่วนที่สุพรรณบุรีครับผู้หญิงคนหนึ่งคบกับผู้ชาย
โดยไม่รู้ว่าอ้าวมีเมียแล้ว

ผู้หญิงพยายามตีตัวออกห่างผู้ชายไม่ยอม
ตามราวีขู่ฆ่า

ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้บ้าน ป้าตายมาเผาบ้านช่วยด้วย เร็วๆลบลบ
เอาเร็วสิไอ้วายไปช่วยป้ามึง

นี่แหละฮะไฟลุกอยู่เลยคุณผู้ชมฮะ ได้ยินชื่อเมื่อสักครู่ ครับ
ตาตายจำไว้ดีนะตาตายนี่แหละคือคนที่เจ้าของบ้านเขาเชื่อว่า
เป็นคนมาก่อเหตุครับ ครับ เหตุเกิดตีสองเช้ามืดเมื่อวานนี้ครับ
วันที่ยี่สิบแปดกันยาฝ่ายผู้หญิงเนี่ยถ่ายคลิป
ไฟกำลังไหม้บ้านเธออยู่ตอนนี้ทุกคนกำลังพักผ่อนแล้ว
บอกว่าคนร้ายเนี่ยมาลอบวางเพลิงตอนที่ทุกคนกำลังนอนอยู่เลยนะ
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฝีมือตาตาย
ทีมข่าวไปเจอกับนางสาวสาวิตรีเจ้าของบ้านที่ไฟไหม้นี่แหละ
เธออายุสามสิบสองปีนี่ฮะตอนนี้ เธอก็พานักข่าวไปสำรวจความเสียหายในบ้าน
อยู่พื้นที่หมู่สามอำเภอสองพี่น้องที่สุพรรณบุรี
มีอะไรโดนไหม้บ้างล่ะมีฟูกที่นอนนะ
มีข้าวของเครื่องใช้ต่างในบ้านก็เสียหายไปบางส่วนครับ
แล้วก็ที่ประตูห้องพี่สาวของเธอเอง
มีรอยโดนกระสุนยิงเข้าไปหนึ่งนัดด้วยคุณผู้ชม
นี่เป็นจุดที่ไฟไหม้ก็ไหม้เกรียมอยู่
บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของนายตาย
อดีตแฟนของเธออายุสี่สิบเจ็ดปีที่เธอเคยคบหากันมาสักปีหนึ่ง
แต่ภายหลังเนี่ยเธอมารู้ว่าฝ่ายชายมีเมียแล้ว

เธอก็เลยพยายามตีตัวออกห่างครับขอเลิกด้วยนะ
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกตามตื้ออยู่ไม่ยอมเลิกราเลย
ดักทำร้ายเธอด้วยเอ๊ะความรักนี่มันยังไง
มาดักทำร้ายเอาปืนตีหัวเธอ บาดเจ็บไปครับ อืม
เธอต้องเย็บไปห้าเข็มอะจนล่าสุดก็คือเนี่ย
ตามคลิปเมื่อสักครู่ก็คือมาเผาบ้านเธอนี่ฟูกนะฟูกที่นอน
เธอบอกเธอจำได้แม่นเลยว่าคนเผาคือไอ้ตายนี่แหละ
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความแต่ว่าตำรวจเนี่ยบอกว่า
แต่จนถึงตอนนี้เธอบอกว่ายังไม่มีการมาตรวจที่เกิดเหตุเลย
ก็เขาชอบตีหนูไง
ใช่ปะล่ะหนูก็ไม่ได้เป็นเมียหรือเป็นอะไรกับเขาเงี้ย คนเราเขาทำอะไรเขาต้องรู้สถานะตัว ก่อนก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้เคยถูกเคยถูกทำร้ายแล้วใช่ไหม เคยค่ะ

ปกติก็มามาเถียงมาอะไรอย่างเงี้ยแทบทุกวันอยู่แล้ว

วันนั้นมาหนูออกไปตักข้าว

เนี่ยยังไม่ตัดใหม่เลย

ก่อนเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะในตาย

ผู้กำกับสพสองพี่น้องสั่งการให้ชุดสืบสวน

ให้ได้โดยเร็วที่สุดเลยครับไม่อย่างนั้นบ้านของคุณสาวิตรีเขาบอกว่า
อยู่กันไม่เป็นสุขแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังความจากในตายด้วยนะ
ถ้าตำรวจไปคุมตัวมาได้ว่าในตายทำจริงหรือเปล่าแล้วมูลเหตุจูงใจเนี่ย
ที่ทำลงไปทำไปเพราะอะไรนะฮะ